มีคนถูกรางวัลถูกโชคแถมไปขอให้ลูกหายป่วย
ก็หายด้วยแบบนี้จะรออะไรรีบไปจ้า
ไปที่วัดโคกโคกวัดกาศัยนะคะอยู่หมู่สี่ตำบลทางพระอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
คักมากเลยเพราะว่ามีคุณจินตนาแย้มโอวาสเข้ามาแก้บน
เพราะเขาบอกว่าได้มากราบไหว้ขอให้ลูกชายอายุ ยี่สิบห้า ปี
หายเจ็บป่วยและรอดชีวิตจากอุบัติเหตุ
ซึ่งหลังจากกลับไปแล้วเนี่ยนะลูกชายก็มีอาการดีขึ้นเรื่อย
แถมไม่พอนะคุณผู้ชมยังถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลได้เงินก้อนโตมาอีก
เธอก็เลยบอกว่าได้สมพรปรารถนาแล้ว
ก็เลยจ้างละครชาตรีมารำถวายมือ
พร้อมแสดงแก้บนนำอาหารขาวหวานมาถวายทันที
ถ้าถามว่าที่แห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า
ตอบได้เลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยชาวบ้านเขาล่ำลือต่างนานาว่าเป็นพื้นที่ลี้ลับ
มีคนที่ล่ำลือว่าเป็นสถานที่เก็บสมบัติ
มีสมบัติฝังไว้ใต้ดินมากมายนะคะ
จนกระทั่งมีคนมาขุดสมบัติไปแล้วก็จะต้องมีอันเป็นไป
บางคนก็เป็นบ้าบางคนก็เป็นอะไรกันไปหมดแล้วอะ
สุดท้ายนะคะทุกอย่างก็ต้องกลับมาไว้ที่เดิมนะคะ
นี่แหละเป็นเรื่องราวอันลี้ลับที่ใครก็ตามนะ
ได้มาสัมผัสแล้วก็จะรู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่
แต่เราก็เล่าให้ฟังกันเฉยนะเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ใครอยากจะลองไปไหว้ไปขอพรดูก็ไปได้ไม่ว่ากันเผื่อว่าจะได้เจออะไร